โมเมนต์สุดฟินของใบเฟิร์นพิมชนกกันบ้างดีกว่า
คุณผู้ชมค่ะงานนี้บอกเลยว่าใบเฟิร์นนี้นะ

แต่จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยค่ะ

พี่ย่าคือยาย่าเป็นดาราในดวงใจของใบเฟิร์นใบเฟิร์น
บอกมาตลอดเลยนะคุณผู้ชมเขาไปเจอกันในงานอีเวนต์ใช่ไหมออกงานด้วยกัน
เรียกว่าเขินตั้งแต่หลังเวทีจนออกมาหน้าเวทีก็ยังเก็บทรงไม่อยู่
เลยจ้ะเดี๋ยวก็ขอซบบ้างขอควงบ้าง
แล้วพอโดนนักข่าวถามว่าเฟิร์นอาการมันเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
แต่ใจมันสู้บอกเลยว่าฟินหนักมากค่ะ
ค่ะ

นแล้วแบบเขินเขาเดินจับมือเขา อย่าว่า

ทำไมถึงเขินเขาขนาดนั้น เขาน่ารัก

เคยชมหลายทีแล้วก็เคยขอถ่ายรูปเรื่อยจริง

โอ้ยตามผิดเลยอะ
เป็นดาราดังเขาก็มีดาราในดวงใจ
แล้วพอเจอเขาก็เขินเหมือนกันคุณผู้ชม
ส่วนประเด็นเมาส์ประเด็นแกล้งคุณหวานใจเขาหน่อยละกัน
นายนพัฒน์กลางงานคอนเสิร์ตบิลกิ้นที่ผ่านมา

คนไปแซวเขาเยอะว่าเขาขี้งอน
เขาบอกว่าเราไม่ได้ขี้งอน

เลยนะกับลุคที่ออกมานั่นเองนี่น้องย่าชุดเขียว
แล้วก็บอกข่าวดีเกี่ยวกับผลงานใหม่ล่าสุดที่ตัวเธอเองเนี่ย
จะเตรียมไปร่วมงานกับฮอลลีวูดค่ะหลังจากมีการเปิดรายชื่อนักแสดงภาพยนตร์เรื่อง
ร่วมงานกับนักแสดงชื่อดังในเรื่องนี้อีกหลายคนเลย
ซึ่งรายละเอียดยังพูดอะไรมากไม่ได้คาดว่าจะเริ่มถ่ายทำเร็วนี้ค่ะ
แบบเปิดกล้องเร็วนี้มากๆย่ายังต้องยังต้องไปทำการบ้านเกี่ยวกับ

ตื่นเต้นค่ะ น่าจะน่ากลัวค่ะ
ต่อไปแต่ใดคือภูมิใจแทนน้องย่านะ
ใช่นะคะโกอินเตอร์ไปเลยนะคะ